พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีที่ตำรวจศรีสะเกษเขาไปล่อซื้อยาบ้าจากคนขาย
คนขายเป็นเยาวชนแล้วเหมือนเล่นซ่อนแอบกับตำรวจนะฮะ
คือหนีออกจากบ้านเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพงคนหนึ่งไปหลบตรงนั้น
อีกคนหนึ่งไปซ่อนอยู่ในห้องน้ำแต่สุดท้ายตำรวจสามารถรวบตัวได้ทั้งหมด
แล้วก็ของกลางเดี๋ยวไปดูวินาทีการจับกลุ่มเยาวชนกันครับ
เนี่ยฮะคือผมอาจจะใช้คำที่ดูน่ารักกับวินาทีการจับกลุ่มไปนิดนึง
คือจริงแล้วคล้ายกับเล่นซ่อนแอบคือหนีไม่รู้จะหนีไปไหนแล้ว

ถูกต้องเนี่ยก็เลยถูกตำรวจตามจับ
แล้วก็คนหนึ่งก็ไปหลบอยู่ข้างกำแพง
คุณผู้ชมครับชุดสืบสวนสพเมืองศรีสะเกด
เข้าจับกลุ่มเยาวชนอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีนะครับ
หลังจากติดต่อล่อซื้อยาบ้า ยี่สิบ เมตร
ในราคา สองพันห้าร้อย บาท
โดยเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเขาวิ่งออกจากบ้าน
ไปซ่อนไปซ่อนอยู่ข้างกำแพงบ้าน
คิดว่าเจ้าหน้าที่จะมองไม่เห็นหรือจะหาไม่เจอ
แต่สุดท้ายครับโดนจับโดยละม่อมครับ

ส่วนอีกคนหนึ่งหนีไปซ่อนตัวในห้องน้ำ
แล้วก็นำเงินที่ใช้ล่อซื้อเนี่ยไปซ่อนเอาไว้ในท่อน้ำทิ้ง ค่ะ
พอนำมาตรวจสอบครับก็ตรงกับเงินที่เจ้าหน้าที่
ได้ถ่ายสำเนาพร้อมกับลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

เยาวชนอายุ สิบหก กับ สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะครับ

สุดท้ายก็พบว่ามีสารเสพติด
สอบปากคำเบื้องต้นเยาวชนอายุ สิบหก ปีสารภาพบอกว่า

ก็จะซื้อมาเสพครั้งละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตร
แล้วก็ขายให้กับวัยรุ่นที่มาขอซื้อด้วย

ถูกต้องตัวเองซื้อมา ห้าสิบหกสิบ เมตร

แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาว่า
ขายยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้า

สองก็คือมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพยาเสพติด
ก็แจ้งข้อกล่าวหาไปนะครับสำหรับอายุ สิบหก ปี
ส่วนอีกหนึ่งคนสารภาพบอกว่า

กำลังจะไปซื้อแล้วก็กำลังจะเสพ
ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
นำตัวพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ